หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับที่นำเรียนคุณผู้ชมไปบอกว่าลำปางหนาวมากเพราะว่าตอนนี้ต้องให้กำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ที่ตำบลต้นธงชัยจังหวัดลำปางนั้นนะครับไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลยนะครับคือมีชาวบ้านนับร้อยคนนะครับเขาอยากที่จะไปตรวจคัดกรองแล้วก็ไปจริงๆด้วยไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับคือหลัง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลำปางและสาธารณสุขจังหวัดหลังจากเขาไปร่วมงานแต่งงานในหมู่บ้านนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาร่วมงานด้วย
โดยผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับเป็นชายอายุสามสิบสามปี
เดินทางมาจากระยองครับเขามีอาการไข้
เข้าตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลลำปาง
แล้วพบว่าเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
การสอบสวนโรคพบว่าผู้ป่วยรายนี้นะครับ
เริ่มต้นเลยคือเขาไปออกกำลังกาย
ฟิตเนสที่จังหวัดระยองที่มีเทรนเนอร์
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้จำข่าวได้ไหมครับ
ชายคนนี้นะครับเดินทางมาด้วยเครื่องบิน
จากสนามบินอุตภัวไปลงเชียงใหม่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
แล้วเช่ารถที่โรงแรมดูไทม์ไลน์นะฮะ
แล้วเดินทางไปกินอาหารที่ร้านอาหารในเชียงใหม่ครับ
จากนั้น ยี่สิบหก ธันวาคมก็ขับรถเช่า นะครับมาที่ลำปาง
แวะร้านสะดวกซื้อที่ลำพูนนะครับ
แล้วช่วงเย็นก็ไปซื้อของในห้างและร้านสะดวกซื้ออีก
แล้วก็ไปร่วมงานแต่งงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ

อย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมไปตอนต้นครับ

มีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนประมาณสองร้อยโต๊ะ
แน่นอนครับแขกมาร่วมงานกว่าพันคนนะครับ
ต่อมาก็มีไข้คลั่นเนื้อคลั่นตัว
ท่านผู้ว่าหมูป่าครับตอนนี้ท่านไปอยู่ลำปาง
ท่านนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับชี้แจงบอกว่า
เบื้องต้นมีผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยเสี่ยงสูงยี่สิบสามราย
เข้าตรวจยังไม่พบนะครับต้องใช้คำว่ายังไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า
และต้องตรวจอีกสองครั้งในรอบสิบสี่วันสำหรับผู้มีความเสี่ยงต่ำให้กักตัวที่บ้าน
วันขณะที่ร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่ที่ผู้ติดเชื้อเข้าไป
ใช้บริการนะครับได้ปิดพื้นที่แล้วแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่นำ
ยาฆ่าเชื้อมาพ่นทำความสะอาดแล้วเช่นกัน
แล้วก็ให้พนักงานนักดนตรีผู้เกี่ยวข้องกับทางร้าน
ในวันนั้นวันที่คนนั้นไปกินข้าวเนี่ยนะฮะ
ให้ไปตรวจหาเชื้อแล้วก็ปิดให้บริการ สิบสี่ วัน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดครับ